เรื่องนี้ต้องมีการชี้แจงนะคะต้องการการชี้แจงเพราะว่า
มาอีกแล้วเรื่องเสาไฟคุณนัทพงศ์วันก่อนยังต้องตามเรื่องอบตราชาเทวะ
คราวนี้จังหวัดไหนครับ หรือเขาแบบอยากจะร้องเรียนไง
เพราะว่าของเขาก็มีปัญหาเหมือนกันคราวนี้ไปที่ระยองคุณผู้ชม
ระยองนะคะเสาไฟเสาไฟพระเจ้าตาก เห็นไหมคะ อ๋อ
นี่นี่มีจริงด้วย เขาตั้งใจทำเลยเป็นเสาไฟพระเจ้า
ตากแต่ชาวบ้านเขาร้องเรียนเพราะไปติดตรงเนี้ยกลางทุ่ง
กลางทุ่งเลยค่ะ อันนี้เป็นเสาไฟปฏิมากรรมของเทศบาลตำบลบ้านค่ายพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยราคาตกต้นละ เก้าหมื่นแปดพัน
ชาวบ้านก็ตั้งคำถามบอกว่าแล้วมันคุ้มค่าแล้วจำเป็นหรือเปล่านะคะ
ทั้งเรื่องของราคาแล้วก็การใช้ประโยชน์เพราะว่าอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
มันตั้งอยู่ริมทุ่งนานะคะผู้สื่อข่าวของเราก็ลงไปดูค่ะ
คุณผู้ชมในพื้นที่เขตเทศบาลตะบนบ้านค่ายพัฒนา
พบเสาไฟฟ้าพระเจ้าตากตั้งอยู่ริมถนนเรียบคลองขุด
ตั้งแต่หมู่ห้าถึงหมู่หกยาวสามกิโลเมตรมีประมาณหนึ่งร้อยกว่าต้นนะคะ
แล้วก็ยังพบว่ามีเสาไฟฟ้าสี่ห้าต้นตั้งอยู่ติดทุ่งนา
ตรงนั้นไม่มีบ้านใครเลยไม่มีบ้านเรือนชาวบ้านเลยนะคะ

ที่ท่องเที่ยวหรือเปล่า ผมมองโลกสวยไหม
ชาวบ้านริมคลองขุดเนี่ยเขาคือเขาก็อยากจะได้คำตอบอะเนาะ
เขาก็สงสัยว่าเสาไฟฟ้าพระเจ้าตากตั้งมาสามปี
โอเคมีต้องการมีแสงสว่างอันนี้ก็เข้าใจได้ถ้าอธิบายแบบนี้
แต่ว่าเขาบอกพอตอนตั้งเสาใหม่ใหม่เนี่ยเปิดไฟทุกวัน ฮะ
ปีให้หลังมานี้เปิดบ้างไม่เปิดบ้าง
ต้นหลอดขาดไฟดับก็ไม่เปิดก็ทิ้งเอาไว้อย่างนั้นนะคะ
ไม่มีแก้ไม่มีเปลี่ยนก็ถ้าเป็นอย่างนี้
มันก็กลายเป็นการสร้างเสาไฟที่ไม่คุ้มค่านะคะ
บางทีเนี่ยเอางบแค่สร้างนะครับ
งบบำรุงรักษาไม่ได้ตั้งเอาไว้นะฮะ
ก็ศูนย์เปล่ามันก็กลายเป็นบางสิ่งบางอย่าง

พอสอบถามถึงราคาเสาไฟฟ้าว่าเหมาะสมหรือเปล่า
ก็ผู้สื่อข่าวเราก็ไปเก็บข้อมูลนะคะ
ถามชาวบ้านว่าราคาแบบนี้เป็นยังไงเหมาะสมไหม
ชาวบ้านเขาบอกว่าแหมมันไม่น่าจะแพงขนาดนั้น
แต่จะให้ชัดเจนว่าราคาเหมาะสมหรือไม่
ต้องฝากให้หน่วยงานรับผิดชอบที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบด่วน
ชาวบ้านเองจะไปตรวจสอบก็คงจะลำบากนะครับ
เพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ฝากอีกสักจังหวัดหนึ่งแล้วกันนะ
อีกสักจังหวัดหนึ่งที่ระยองนะคะเสาไฟฟ้าพระเจ้าตากค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมถามไปในทางทิศทางเดียวกัน
ทำไมไปอยู่กลางทุ่งทำไมไปอยู่กลางทุ่งนา